ครับนะครับก็ไทยจะเจอกับมาเลเซียในวันเสาร์ที่หนึ่งธันวาคมนี้
ซึ่งเป็นเกมสำคัญเพราะว่าเราบุกไปเยือนที่บูกิจจาริว
แล้วก็มีประเด็นความดราม่ากับการเดินทางเมื่อวานที่ใช้เวลาร่วมเจ็ดชั่วโมง
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับนักกีฬาก็ไม่ได้มีผลอะไร
ก่อนที่จะเจอกับมาเลเซียในเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับ
จริงแล้วเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ดีมากเพราะว่านักเตะไทยชุดนี้หลายต่อหลายคนเนี่ย
ไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศที่บุกิจจาริวแล้วก็ในเกมระดับเอเชีย
ก็หายากนะครับที่จะได้ไปสนามที่มีความจุแฟนบอลเยอะขนาดนี้
นั้นเนี่ยเราได้เล่นในศึกอาเซียนคลับนะครับบ่อยแล้วมีโอกาสได้เจอกับมาเลเซีย
มันก็จะเป็นเกมที่วัดศักยภาพแล้วก็วัดเรื่องของสภาพจิตใจของนักเตะ
บูกิจจาริวนะครับผลงานของทีมไทยในการไปเยือน สาม นัดในรายการนี้นะครับ
ทีมไทยไม่เคยชนะนะครับแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่ง
ซึ่งกอล์ฟก็บอกนะครับบอกว่าผลงานส่วนตัวตอนนี้ยิงไปแล้วแปดประตูในทวนาเมนต์นี้
นำเป็นดาวสันโวก็ขอโฟกัสไปที่การเยือนมาเลเซียมากกว่าผลงานของตัวเองในตอนนี้
โดยถือว่าเป็นประโยชน์กับนักเตะมากนะครับกับการที่ได้ดวนกับแฟนบอล แปดถึงเก้าหมื่น คนนะครับ
เหนือจากนักเตะสิบเอ็ดคนของมาเลเซียที่ต้องดวนในสนามแล้วครับ
ตอนนี้ก็ทุกคนก็เตรียมตัวกันมาได้ได้หลายวันแล้วอะไรเงี้ยก็รู้ว่าต้องทำอะไรต้องเล่นยังไงแล้ว
ตอนนี้ถือว่าทุกคนก็โอเคครับมีนิวที่แบบมีอาการบาดเจ็บนิดหน่อย
ผมว่ามันก็เป็นอีกเกมหนึ่งแหละที่แบบว่าเป็นความท้าทายของนักฟุตบอลไทยด้วย
การที่ออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ย มันก็เป็นเรื่องเรื่องของความกดดันอยู่แล้ว
เราจะต้องมีประสบการณ์แบบนี้บ่อยกับการที่จะต้องเจอแฟนบอล แปดหมื่น เก้าหมื่น คน
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เราก็จะได้เรียนรู้ว่าแบบเราไปเจอทีมที่ดี
แล้วก็เราต้องรับมือกับแฟนบอลขนาดนี้เราต้องควรจะเล่นยังไง
ถึงมาเลเซียก็ไปก่อติดเกมนี้เหมือนกัน
ก็เห็นบรรยากาศที่หน้าบูกิจจาริวเมื่อวานครับ
เหล่าแฟนบอลของทีมเสือเหลืองทยอยเดินทางนะครับ
ไปรับบัตรเข้าชมการแข่งขันที่จองผ่านช่องทางออนไลน์
ล็อตแรกแล้วก็ ขายหมดนะครับ
เป็นข่าวดีมากนะครับเพราะว่าเขาตื่นตัวกับเกมนี้
ส่วนบัตรของแฟนฟุตบอลไทยนะครับยังไม่มีการระบุว่า
เขาให้แค่สองพันที่นั่งส่วนบัตรวันที่ห้า

ที่สองเนี่ยที่ไทยจะกลับมาเล่นที่ราชมังคลา
บัตรยังเหลืออีกเยอะพอสมควรเลยนะครับ

ธันวาคมเวลาทุ่มสี่สิบห้านาทีครับ

ปรากฏว่าทีมไทยขยับขึ้นมา

จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ของโลก
ผลงานคะแนนสะสมเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน

ในศึกอาเซียนคลับรอบแบ่งกลุ่ม

จากผลงานที่ดีเหมือนกันในรอบแบ่งกลุ่ม